คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งที่คุณสุภาพท่านก็เน้นประจำเหมือนกัน
คือมันเริ่มจะเรียกว่าพัฒนากลวิธีในการที่จะหลอกลวงคนเนี่ย

คนก็ตามไม่ทันตำรวจก็ตามไม่ทัน
ใช่แล้วส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นแก๊งที่มีหัวหน้ามีบอส
เป็นชาวต่างชาติจีนบ้างเกาหลีบ้างไต้หวันบ้างถูกไหมคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจตระเวนชายแดนร่วมกับตำรวจภูทรสะดาว

ส่วนที่กำลังร่วมกับตำรวจภูทรสพสะดาวและทหารนะคะ

อยู่ในซอยสองชัยถนนกาญจนวนิชที่บ้านด่านนอกในจังหวัดสงขลา
คือตำรวจเข้าไปสืบทราบมาว่ามีกลุ่มชาวจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย

แถมยังมีเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนหลายเครื่องสำหรับทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็เจอเลยค่ะ
กลุ่มชาวจีนกำลังนั่งทำงานติดต่อกับลูกค้าอยู่เลย
ทั้งหมดไม่มีใครพูดภาษาไทยได้สักคน
เจ้าหน้าที่ก็เลยยึดบัตรเครดิตชนิดต่างไป สามสิบเก้า ใบ
คอมพิวเตอร์มี สามสิบ เครื่อง
โทรศัพท์มือถือแล้วก็ซิมการ์ดอีกจำนวนนึงเอาไว้เป็นของกลาง

มีชาวมาเลเซียหนึ่งคนชื่อว่านายเองโย
ซึ่งเป็นผู้ติดต่อเช่าบ้านแล้วก็อพาร์ทเมนต์ทั้งหมด
เจ้าหน้าที่ก็เลยยึดรถเบนส์ของนายเองมาสามคัน
นำไปตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ

และผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ทำการตรวจสอบ
แก๊งการพนันออนไลน์อะไรหรือเปล่า
เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อหานะคะ
ก็ส่งตัวกลุ่มชาวจีนไปควบคุมตัวเอาไว้ที่ห้องกักตัว

เพื่อรอดำเนินการตรวจสอบแล้วก็แถลงข่าวอีกครั้งวันพรุ่งนี้ค่ะ
แต่อยู่กันเยอะขนาดนี้นะยี่สิบสามคน
คอมพิวเตอร์สามสิบเครื่องคือลักษณะมันค่อนข้างเข้าข่ายจริง